ส่วนที่ศรีราชานะคะพ่อลูกต้องสู้ค่ะที่บอกว่าต้องสู้ค่ะ
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดตลอดเวลานะคะก่อนหน้านี้สูญเสียคุณปู่
สูญเสียคุณปู่เสร็จปุ๊บบ้านไฟไหม้พอบ้านไฟไหม้ไม่มีบ้านอยู่นะคะ
กำลังจะสร้างบ้านใหม่เก็บตังค์กับภรรยาค่ะก่อนหน้านี้เขามีภรรยานะ
ตังค์กับภรรยาภรรยาหอบเงินหนีอีก สามเคราะห์ด้วยกันนะคะ
ตอนนี้เหลือเงินติดกระเป๋ายี่สิบบาทค่ะบอกว่ายังไงก็ตามไม่ท้อแท้ค่ะ
ขอสู้สู้เพื่อลูกสองคนให้ลูกได้มีข้าวกินเท่านั้นพอนะคะ
หลังจากที่เรามีการนำเสนอข่าวไป คุณพ่อลูกสองไม่คิดท้อแท้ค่ะ
แม้ว่าตัวเองจะต้องสูญเสียพ่อบ้านไฟไหม้เมียหนีเหลือเงินยี่สิบบาท
ตอนนี้ต้องกางเต็นต์อยู่ไม่มีบ้านนะคะเต็นต์เนี่ย
หลบแดดหลบฝนเท่านั้นแต่พอฝนมันมาแรงแรงเนี่ย
เปียกฝนค่ะสามพ่อลูกสภาพที่เขาอยู่เป็นแบบนี้นะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ศรีราชาชนบุรีค่ะ
ไปพูดคุยกับคุณพ่อสู้ชีวิตรายนี้หวังจะไปเจอเขา
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายโนธสหวรพิพัฒน์แต่ว่าไม่อยู่ค่ะ
เพราะว่าไปรับจ้างทาสีในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็เลยไปสอบถามเจ้าของที่ดินคือเขาไม่มีที่ดิน
เป็นของตัวเองนะจุดที่เขาไปกางเต็นต์นอนเนี่ย
คือไปอาศัยที่ดินของคนอื่นเจ้าของที่ดินชื่อว่านางแมะ
เพราะสวนค่ะเล่าให้ฟังบอกว่านายโนธเนี่ย
อาศัยกลางเต็นต์นอนที่นี่ประมาณสองเดือนแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้เห็นนะเห็นว่านายโนธมีครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า
เห็นว่าต้นปีพ่อเสียไปก็คือคุณปู่
หลังจากนั้นบ้านก็ถูกไฟไหม้เมียหอบเงินหนี
เงินนั้นเป็นเงินที่เตรียมทำบ้านด้วยกันบ้านใหม่ด้วยกัน
เพราะว่าบ้านไฟไหม้ไงคะตัวเองสงสาร
เพราะเห็นว่านายโนธเป็นคนนิสัยดีขยันขันแข็ง
มาจ้างให้ไปทำอะไรทำหมดเลยนะคะ

จากไหนไม่รู้ว่าเห็นไฟไหม้ เลย เขาก็มานั่งเสียใจว่าเมียเขาน่ะ เอาตังค์ไปหมด หนีไปหมดผมก็หมด ไม่มีอะไรเหลือเลย
แล้วก็เมียเขาก็เขามีคอมมีอะไรเขาก็เอาไปหนีไปหมด
มีของที่เขาจะใช้หางานนั่นเขาก็เลยหมดตัวเลย
ก็เลยมันอยู่อย่างนี้แหละ

ปวด ปวด ว่าวนเรื่องเมียเอาตังค์ไป จ้ะ
เพราะว่าผมปวดสาดไปหมดแล้วป้าอย่างนี้

คิดเยอะครอบครัวมาก
พอไปตามตัวพ่อรายนี้บอกไม่อยู่
ไปรับจ้างทาสีที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
ก็เลยขอเบอร์โทรค่ะจากเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
เจ้าของพื้นที่เจ้าของที่ดินนี้

โทรติดต่อได้มีโอกาสพูดคุยกันค่ะ
ถามว่าอ้าวแล้วไปรับจ้างเนี่ยได้เงินเท่าไหร่ที่กรุงเทพ
ได้วันละสี่ร้อยบาท
ตัวเองเห็นว่าเยอะก็เลยตัดสินใจรับงานไป
แล้วก็ถามต่อไปอีกแล้วลูกล่ะเอาไปด้วยหรือเปล่า

นายโนธบอกว่าเอาลูกสองคนไปด้วยเจ็ดขวบกับเก้าขวบเนี่ยนะคะ
ไปฝากคนที่รู้จักเลี้ยงไว้ในช่วงที่ตัวเองออกไปทำงาน
อกจากนี้บอกว่าชีวิตตนลำบาก
ไม่มีเงินสักบาทเดียวก็ต้องดิ้นรนหางานทำได้เงินรับจ้างรายวันก็มาซื้อข้าวให้ลูกต่อชีวิตอยู่ไปวันๆ
แค่นี้ดีใจแล้วถ้ามีคนใจบุญมาสร้างให้ก็จะดีใจมากกว่านี้
เพราะไม่ต้องให้ลูกนอนตากแดดตากฝนอีกต่อไปค่ะ